มาเตือนภัยกันหน่อยนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ
ที่ต้องชอบที่ชอบรับประทานอาหารที่ลักษณะสุกดิบ
หรือว่าเป็นผักผักนี้เราต้องทานสดใช่ไหม
เชื่อว่ามันดีมันมีวิตามินนะ
แต่ระมัดระวังหน่อยนะคะเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
เธอบอกว่าในช่องปากของเธอเป็นจุดฝังของไข่พญาติตืดหมู
นี่เป็นภาพนี่คือจุดที่ไข่พญาติตืดหมู
มันไปฝังอยู่บริเวณลิ้นของเธอ
ถามว่ามันไปอยู่ในร่างกายของเธอได้อย่างไร

เพราะว่าหลังจากไปหาหมอแล้วคุณหมอบอกว่ามันมาจากผักสด
ดน่ะโดยเฉพาะผักที่อยู่ในใต้ดินอยู่ใกล้ดิน
เธอก็เลยนึกย้อนกลับไปอ๋อ

มันจะมีผักสดที่มากับผักกาดขาว
อะไรพวกนี้ที่จะมาแกล้มกับปลาเผา

ที่ที่มันรากกับดิน
แล้วก็ส้มตำบางเจ้ามีแครอทด้วย

นั่นแหละอาจจะมาจากพวกนั้นนะ
แคปชั่นของเธอบอกว่าก่อนหน้านี้
ค่อนข้างเป็นคนเลือกอาหารการกิน
เลี่ยงร้านอาหารข้างทางที่ไม่ถูกสุขลักษณะ
แต่เป็นคนชอบทานอาหารคลีน
หนักไปทางผักผลไม้ไม่ค่อยทานเนื้อสัตว์
แต่ส่วนมากการกินอาหารริมทาง
ก็จะเป็นส้มตำหรือปลาเผาที่มีผักสดเป็นเครื่องเคียง
พาคุณผู้ชมไปดูกราฟิกกันหน่อยนะคะ
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพญาติตืดหมู
พญาติตืดหมูเนี่ยลักษณะของเขายาวมากเลยนะคุณ

พอเขาเต็มวัยแล้วเนี่ยนะคะ
ยาว สองถึงเจ็ด เมตร
โอ้โหคุณ เฮ้ย

ประตูที่เราเดินผ่านไปผ่านมา
ความสูงปกติสองเมตร

อยู่ในท้องขดกันอยู่เนี่ยนะขดอยู่ในจุดต่าง

ไปดูกราฟิกต่อไปกันเลยนะคะว่าเขา
มาจากไหนอ่ามาจากผักผลไม้
ผักผลไม้นี่แครอทหัวใช้เท้าอยู่ใต้ดิน
พญาตืดหมูเขาอยู่ใต้ดินไงคะ
เขาก็เลยแทรกตัวเข้าไปอยู่ตามผัก

หรือเนื้อหมูสุกสุกดิบ
มาเลยค่ะลาบลู่แหนมดิบ

ปรุงให้สุกหน่อยนั่นนะคะส่วนที่บอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในลำไส้อย่างเดียว
เขาไปอยู่ที่ตรงไหนได้บ้างจุดฝังตัวของเขา

ถ้าตามที่ของคุณผู้หญิงคนนี้ที่โพสต์เอาไว้

มันไปฝังตัวอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะส่วนสมองไปได้เหมือนกัน
อาการก็คือเวียนศีรษะปวดศีรษะความจำเสื่อม
ส่วนตาไปฝังได้เหมือนกันอาจจะทำให้ถึงตาบอดได้เลยนะ
ใต้ผิวหนังก็อยู่ได้นะคะก็จะอาการก็คือปวดกล้ามเนื้อ
ปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังปวดตามเนื้อตามตัวต่างนี้นะคะ
อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นของพญาติตืดหมูนะคะ
ไปดูคนที่เขาโพสต์หน่อยเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ
ชื่อว่านางสาววริสาบุญพิทักษ์ค่ะ
อธิบายเพิ่มเติมแบบนี้ที่ผ่านมา
ใช้ชีวิตกินอาหารประเภทนี้มาตลอดหมายถึงว่าชอบทานคลีนเนี่ยนะคะ
ทุกครั้งที่กลับบ้านจะทำความสะอาดช่องปาก
แต่ปรากฏว่าคืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ระหว่างที่แปลงฟันเห็นที่ลิ้นตัวเองมีตุ่ม
คล้ายสิวขึ้นมาข้างลิ้นเลย
ปล่อยไปหกวันหนึ่งกรกฎาคม
ไปหาหมอเพราะเห็นว่ามันไม่หายไปเนี่ยนะคะ
คุณหมอใช้เข็มสะกิดไปที่ตุ่มสิวที่เห็นเนี่ยมันแตกออกมาค่ะ
ข้างในมันเป็นของแข็งคล้ายเม็ดข้าวสารนะคะ

นี่คือของแข็งคล้ายข้าวสารที่มันฝังอยู่ในลิ้นเนี่ยนะ
แพทย์ก็เลยเอาวัตถุนี้ไปเข้าห้องแล็บ
ปรากฏว่ามันเป็นไข่พญาตืดหมู
โดยตอนที่ลิ้นของเธอเนี่ยตอนนี้นะไม่มีพญาตืดหมูฝังตัวอยู่แล้วนะ

เขาบอกว่ายังปวดระบมอยู่เลย
โดยเฉพาะเวลาพูดหรือว่าอ้าปากนะคะ
ฟังเสียงคุณวริสาหน่อยค่ะ เอาครีมแหลมๆเนี่ยคีบดึงออกมา พอดึงออกมาเรารู้สึกว่าเออมันโล่งขึ้นมัน
ก็ออกมาเป็นถุงขาวๆที่อยู่ใน เฟซบุ๊ก อะค่ะ มันจะเป็นคล้ายๆเม็ดข้าวสารแต่ว่าใหญ่ขึ้นแล้วคุณหมอก็ถามคำถามว่าบ้านคุณอยู่ที่ไหนบอกอยู่สมุทรสาครนครปฐมค่ะแล้ว
คุณทำอาชีพอะไรบอกเป็นตัวแทนค่ะแล้วคุณทานอะไรบ้างโดยปกติแล้วเราก็สงสัยแล้วเราก็บอกหนูก็ทานทั่วไปอะค่ะ คุณหมอบอกว่า ไม่ไม่ต้องตกใจคือที่หมอถาม
เพราะว่าไอ้ผลแล็บที่ออกมาของคุณอะ
มันคือเป็นตัวอ่อนเป็นไข่พญาติตืดหมู
เพราะว่าโดยปกติแล้วจากงานที่ศึกษามา
ที่มันจะติดเข้าสู่คนได้ปรสิทธิ์ตรงนี้
คือมาจากสองทางการที่เรากินอะไรเข้าปาก
หนึ่งคือเนื้อหมูที่มันปรุงไม่สุกดีพอ
หรือมาจากพืชผักที่มีการเอามูลสัตว์

ที่มันมีไข่พญาติอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ก็เอาไปลาดไปลดแทนปุ๋ยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ผักเอามาเสิร์ฟเราเนี่ยเรา
มันอาจจะไม่ได้ล้างได้ดีพอแล้วมันก็ไม่ได้ปรุงสุก
ก็อาจจะทานแล้วก็ติดมา
ตอนที่คุณหมอบอกว่าเป็นพญาติตืดหมูฝังตัว
เธอตกใจมากนะเธอตกใจว่านอกจากที่ลิ้นแล้วเนี่ย
มันยังไปอยู่ที่ไหนอีกบ้าง
แล้วก็ถามคุณหมอเพิ่มเติมว่าคุณหมอมันมาจากไหน

มันมาจากผักซึ่งหัวมันอาจจะอยู่ใต้ดิน
หรือว่าเกิดจากผักที่เขาเอามูลสัตว์มาเป็นปุ๋ย
ส่วนสาเหตุที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์
อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์กับคนในสังคมว่า
แม้ว่าเราจะคิดว่าเราจะใส่ใจเกี่ยวกับอาหารการกินแล้ว
มันสดแล้วมันคลีนแล้ว
ดูเรื่องของสุขลักษณะความสะอาดด้วยนะคะ
ใช่นะคะเรื่องนี้สายคลีนต้องระวัง
สาวๆตอนนี้นิยมกินคลีนกินผัก
แต่ถ้าล้างไม่สะอาดเจอแบบนี้เขาก็อันตรายไม่ไหวเหมือนกัน